สำหรับอิงฟ้าวราหะ

ท่านี้ในตำนานคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยนะออร่ามันจับจริง
ใส่ชุดไหนก็จึ้งใส่ชุดไหนก็ปัง
คุณผู้ชมค่ะสวยหมดไม่สนว่างานไหน

ผมสั้นสีบอลก็มีแล้วดูจริตท่วงท่าการเดินการโพสต์คือมันแบบแซ่บเข็ดฟัน
วันก่อนผมสั้นแบบนี้ใช่ไหมมาจ้ะวันนี้ผมยาวก็ยาวดั่งเสกได้นี่
ยาวเป็นเมอร์เมดเลยนางเงือกมาเลย ยาวเป็นราพันเซลไปเลยค่ะ
บางวันก็เล่นใหญ่ค่ะใส่ชุดเติมปีกเข้าไปเลยจ้ะ ใส่ เครปผ้าด้านหลังนี่เดิน สะบัด มีปีก ด้วยเออ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคือต้องบอกว่าทุกลุคอิงฟ้าเอาอยู่หมด
ที่คุณก๊อฟทัศนัยของเราไปเป็นพีดีอะ อยากมาในลุคเท่ๆเฮ้ยเอาอยู่ เท่ๆ
คือพี่ฟ้าก็เลสท่อหล่อเท่ไม่ปรานีใจ เอฟ ซี กันเลยอะกร้าวใจสุด
นี่มีขยิบตาด้วยนิดนึง เป็นไงล่ะ
คืออิงฟ้าเขาบอกกับน้องนัทบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าจริงเนี่ยที่ลุกขึ้นมาแต่งตัวสนุกแบบนี้
ตัวเองก็ได้คิดงานแล้วก็วางแผนด้วยว่างานนี้จะใส่อะไรจะใส่แบบไหน
ทำให้งานแต่ละวันเนี่ยมันยิ่งสนุกขึ้นไปอีก
และแน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุด
การแต่งตัวออกมาโชว์ตัวแต่ละครั้ง
มันคือการให้เกียรติผู้จัดงานที่จ้างเธอมาด้วย

พี่ฟ้าหลายคนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรชื่นชมในในลุคหลายๆลุค
เวลาพี่ฟ้าไปออกมิสแกรนด์รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะมันก็ทำให้เราแบบสนุกด้วย
เพราะว่าจริงเราก็อำลาไปแบบว่า
มันเนอะมันนานแล้วเราก็กลัวคนจะเบื่อ
ซึ่งเราก็พยายามหาอะไรแบบว่าให้นางงามมันมีความสนุกมากขึ้น

เงี้ย แล้วตัวเองสนุกไหมกับการเตรียมลุควิกผมนู่นนี่นั่น
สนุกหนูจะบอกว่าแต่ละลุคหนูทำการบ้าน

ว่าเฮ้ยวันนี้เรามาธีมอะไรดีมาธีมอะไรดี
เพราะว่าแบบแฟนคลับเราหลายคนก็เฝ้ารอว่าแบบ
มันทำให้คนติดตามงานนั้นมากขึ้นด้วย

ค่อนข้างที่จะเป็นแบบงานในโรงแรม
เราก็อยากมาแบบว่าเรียบบ้างอะไรอย่างนี้
เพราะว่าถ้าแบบแน่นทุกงานเดี๋ยวมันก็จะน่าเบื่ออีก
แต่วันนี้ไม่ได้มาแบบเพื่อแก้ข่าวกลบกระแสเลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เราจะแก้ทำไมอะ

เป็นไงสมมงสมศักดิ์ศรีจริงอิงฟ้าวราหะค่ะ
ส่วนเมื่อค่ำคืนก่อนงานที่อิงฟ้าไปร่วมงานก็คือ

ยี่สิบสี่ ผู้จัดงานก็
บอสก๊อฟทัศนัยโคตรทองผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
และเขาได้คนมงเรียบร้อยแล้ว

ทั้งเดินเต้นเล่นร้องจนคว้ามงจากเมืองมังกรทองมาได้สำเร็จ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกน้องเนยกับพี่ก๊อฟกันสักนิดนึงค่ะ
ก็วันนี้คุณแม่ก็ มาจากจังหวัดระยองเลย
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนหนูขอบคุณทีมพี่เลี้ยงเบื้องหลังด้วยนะคะ
ที่ส่งเสริมแล้วก็ผลักดันให้หนูเป็นเด็กที่มีศักยภาพ
เราก็ดูคู่แข่งมาบ้างในจังหวะที่เขาได้ไปแล้ว
ถ้าเราต้องเอาคนไปสู้ก็ต้องคนแบบนี้
ถึงจะไปสู้กับจังหวัดอื่นได้
จังหวัดที่เขาได้ไปแล้วเนี่ยโอ้โหก็สวยกับนางพญาหมดเลย
แล้วเราก็ต้องเอานางพญาไปสู้แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวจะแบบ สู้กันต่อ
แล้วเราก็ต้องเอานางพญาไปสู้แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวจะแบบสู้กันต่อ